ส่วนเมื่อวานนี้ครับทัพนักกีฬาไทยเองก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับ

เดินทางไปส่งคณะนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
โดยรัฐมนตรีสุดาวันก็เผยว่ามีแผนจะเดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งความหวังของทัพนักกีฬาไทยครับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ
ก็มีความพร้อมเต็มที่ก่อนอันนี้ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้มา
ก็เน้นเรื่องของเข้าคู่เตะกันนะครับกับคู่ซ้อม
เพราะว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยคู่ซ้อมก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับ
ก็ต้องไปสร้างความแตกต่างหน่อยนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องเทนนิสนะครับ เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเน้นเรื่องการเข้าคู่ค่ะเตะกันมากกว่าเพราะว่าเหมือนได้ไปเปลี่ยนคู่ต่อสู้ด้วยค่ะเหมือนอยู่ที่ไทยก็จะได้ซ้อมแต่
คู่ต่อสู้เดิมๆค่ะแต่พอไปเกาหลีเนี่ยได้มีหลากหลายสไตล์มากขึ้นก็ถือว่าได้เจอหน้างานจะได้ชินกับตอนแข่งค่ะ